มาดูเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ปฏิหาร

เรื่องหนึ่งเป็นเกี่ยวกับพระรอด

แล้วก็มีเจ้าอาวาสมีพระลูกวัดอยู่ในรถ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุที่รถ
พุ่งชนกับกำแพงสนามบินอุตภัว

เครื่องยนต์รถเนี่ยมันกระจุยกระจายแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
เกิดเหตุที่เป็นรถชนกำแพงสนามบินอุตภัวร์
ที่ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าอำเภอสัตหีบ
ที่ชนบุรีเนี่ยนะคะที่ที่ระยองเนี่ยนะคะ

ทะเบียน สามกไก่ต่อเต่า แปดห้าสองสี่ กรุงเทพมหานคร
สภาพเนี่ยโอ้โหพังเสียหายเลยค่ะ

มันกลายมาเป็นเศษเหล็กแบบที่เห็น
ผู้ที่ขับเนี่ยก็คือเรือโทชัชนันจุ้ยจิตอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้หมวดหนุ่มสังกัดกองการบินทหารเรือ
แล้วก็จากการสอบสวนเนี่ยนะคะรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาจากบ้านฉาง
มุ่งหน้าเข้าสัตหีบด้วยความเร็ว

ชนกับกำแพงสนามบินอุตภัวพลิกคว่ำอยู่หลายตลบ
เครื่องยนต์มันหลุดออกมากลายเป็นเศษเหล็กแบบนี้
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวคนขับรถเนี่ยก็ค่อยคลานออกมาจากตัวรถ
ได้รับบาดเจ็บก็คือฟกช้ำตามร่างกาย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

และจากอุบัติเหตุครั้งนี้หลายคนก็เชื่อว่าการที่ทางคนขับ
ก็คือเรือโทชัชนันรอดตายมาได้อย่างปฏิหารเนี่ย
เป็นเพราะว่าแขวนเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
เหล่าทหารเรือเคารพนับถือนะคะ
แล้วก็ตำรวจมีการบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะมีการเคลื่อนย้ายซากรถไปยังสพบ้านฉาง
แล้วก็ให้ญาตินำหลักฐานไปลงบันทึกประจำวัน
จะสอบสวนผู้บาดเจ็บก็คือเรือโทชัชนัน
ถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้เหตุการณ์หนึ่งส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ

พระเนี่ยมีทั้งเจ้าอาวาสมีทั้งพระลูกวัด
อยู่ในรถออดี้สีแดง
ทะเบียนกไก่ททหาร เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นครศรีธรรมราชคันนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นของพระมหาบวร เจ้า อาวาส วัดบุญนา รอบ เกิดเป็นเหตุ เพลิงไหม้รถนะครับใกล้เคียงตอนแย
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เจ้าอาวาสพร้อมกับพระลูกวัดทั้งหมดสี่รูป

ออดี้คันนี้กลับจากการสวดพระอภิษฐรรมศพที่อำเภอ ขนอมตอนนี้รถติดเป็นแถวเลย
แล้วมาเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ที่ถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง สายนครศรีสุราษฎร์ธานีฝั่งล่องใต้นี่แหละค่ะ
อยู่ตรงหน้าวัดยางงามที่อำเภอท่าสารา
ตอนนั้นกำลังจะเดินทางกลับวัด
แต่ว่าห้องเครื่องอยู่คุณผู้ชมมีควันออกมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอควันมันขึ้นที่ห้องเครื่องปั๊บเครื่องยนต์ดับเลยค่ะ
ไม่กี่วินาทีประกายไฟมันลุกขึ้นมา
ทีนี้ทั้งพระทั้งคนขับก็เลยรีบเปิดประตูหนีตายจากตัวรถ
ไม่นานไฟก็ลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ
หลังจากนั้นทางรถดับเพลิงของอบตท่าสารา
แล้วก็เทศบาลตำบลท่าสารารวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่าง
ในพื้นที่อำเภอท่าสาราก็ไปตรวจสอบช่วยกันดับไฟ

อันนี้คือเพลิงไหม้รถจนเสียหายทั้งคัน
ตำรวจสพท่าสาราก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

ทีนี้ต้องติดต่อกับพิสูจน์หลักฐานให้ตรวจสอบอีกทีนึง
แล้วก็สอบสวนว่าสาเหตุที่ไฟไหม้รถออดี้คันนี้เกิดจากอะไรนะคะ